คุณผู้ชมคะไปที่จังหวัดพิศนุโลกกันหน่อยค่ะ
มีเรื่องราวของความสัมพันธ์อีกแล้ว
อดีตสามีโทรหาภรรยานัดมาเคลียร์ปัญหาใจกันที่โรงแรมม่านรูด ครับ
ไปถึงโรงแรมม่านรูดเสร็จปุ๊บยังไม่ทันได้คุยเคลียร์ใจเลยค่ะ
จะปล้ำเมียตัวเองจะปล้ำเมียตัวเองไม่พอถุงยางก็ไม่ใส่
ใช้กำลังพยายามจะปลุกปล้ำสุดท้ายเมียทนไม่ไหวแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงแรมม่านรูดริมถนนสายเลี่ยงเมือง
สี่แยกดงประโดกมุ่งหน้าสี่แยกไทยแอโร่ตำบลดอนทองนะคะ
ผู้ตายก็คือนายคานทองพาอายุหกสิบสองปี
ถูกแทงเข้ากลางหน้าอกตัดคั่วหัวใจเลย
ส่วนคนแทงก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะอดีตภรรยานั่นแหละค่ะ
ยืนรอมอบตัวพร้อมมีดของกลางเปื้อนเลือดนางบุญเลี้ยงกรแก้ววัยหกสิบปีค่ะ
สอบสวนนางบุญเลี้ยงเนี่ยให้การแบบ เรียบเฉยอะ
คือก็ลักษณะก็เขาบอกว่าในนี้ใช้คำว่าไม่สะทกสถาน
ก็ลักษณะคือก็เล่าให้ฟังแบบเฉยเลยนะคะว่า
อยู่กินกับผู้ตายมานานกว่าสามสิบปีแล้วมีลูกด้วยกันสองคน
แต่ระยะหลังเนี่ยประมาณสักปีกว่าจับได้ค่ะว่า
นายคานมีผู้หญิงคนอื่นมีผู้หญิงคนอื่นว่าช้ำแล้วส่งเสียเลี้ยงดูอีกต่างหาก
ยังไม่พอค่ะนายคาเนี่ยยังชอบทำร้ายทุบตีตัวเธออยู่เป็นประจำด้วย
ไม่ทนอีกต่อไปแล้วเลยตัดสินใจบอกเลิก
เลิกกันเถอะแยกกันอยู่จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะ
อยู่ในคันโทรศัพท์มาง้อบอกว่ากลับมาเถอะ
เราดีกันเถอะเรากลับมาคบกันเหมือนเดิมเถอะ
ก็เลยนัดหมายให้มาเจอกันที่โรงแรมม่านรูด
เธอก็มาตั้งใจมาเคลียร์ปัญหาหัวใจ
อยากให้นายคานส่งเงินมาให้ใช้บ้างเหมือนกัน
พอไปถึงค่ะอยู่นายคานก็พยายามปลุกปล้ำจะขอมีอะไรด้วย
ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังแถมไม่ยอมใส่ถุงยางอนามัยด้วย
นางบัวเลี้ยงบอกว่าไปอยู่กับใครที่ไหนมาก็ไม่รู้

แบบนี้ไปติดโรคมาหรือเปล่าฉันจะติดโรคไปด้วยหรือเปล่า
คว้ามีดแทงไปหนึ่งครั้งแต่เป็นครั้งเดียวที่มีความหมาย
เพราะมันตัดคั่วหัวใจจนนายคานเสียชีวิตทันที
นางบัวเลี้ยงบอกว่าที่ทำไปเพื่อป้องกันตัวอย่างเดียว
ไม่อยากถูกนายคานปลุกปล้ำย่ำยีหัวใจแม้จะเป็นอดีตภรรยาก็ตาม
หลังจากก่อเหตุแล้วไม่คิดหนีด้วยยินดีรับโทษตามกฎหมาย
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ต้องมีการค้างไว้เพื่อให้ถ่ายภาพกันด้วยเหรอคะเดี๋ยวนี้การทำแผนเนี่ย
คือหลังจากทำแผนเสร็จแล้วนะคะตำรวจก็ควบคุมตัวนางบุญเลี้ยง
ดำเนินคดีตามกฎหมายฐานความผิดฆ่าคนตายค่ะ